เรื่องบนท้องถนน ต้องระมัดระวังค่ะที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้คืออุบัติเหตุรถใหญ่ชนกันสี่คันรวดคุณผู้ชมคะเป็นรถบรรทุกพ่วงนะคะชนกันสี่คันแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองรายบาดเจ็บอีกสองรายสี่คันนี้เนี่ยนะคะก็คือเป็นครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายผู้แคร์หล่มศักดิ์หลักกิโลเมตรที่ สิบแปด สิบเก้า นะคะ
ตำบลช่องสาริกาอยู่ที่ลบบุรีตรงนี้เป็นถนนสี่เลนคุณผู้ชมดูแต่ละคันนะคะ
ครับ เนี่ยค่ะในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็คือหน้าบริษัทเบทาโกร
รถบรรทุกพ่วงอีซูซูสีขาวถูกชนท้ายพังยับเยิน มีนายสรันสิริจันทวอายุ สี่สิบแปด ปี
ยืนรอให้การกับตำรวจนะคะรถที่มาชนนะคะ
ก็คือเป็นรถบรรทุกพ่วงยี่ห้อฮีโน่สีเขียวเป็นคันก่อเหตุค่ะ
กฤษดาอารีชาติชาวชายภูมิเป็นคนขับอันนี้คนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ครับ ส่วนอีกคันนึงเป็นรถดัดแปลงบรรทุกดูดสิ่งปฏิกูล
ก็ถูกชนท้ายพังยับเยินอันนี้คันที่สามแล้วนะคะ
ข้างรถคันนี้พบนางนวลปรางชมพูนิมิตร
อยู่ในซากรถตอนหน้าพบศพของนายสุบันชมพูนิมิตร
ซึ่งเป็นสามีของนางนวลปรางติดคาซากเลยค่ะก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนะคะ
นำร่างของเขาออกมาเนี่ยค่ะนะคะส่วนอีกคันนึงเป็นรถโตโยต้าอัลพาร์ดสีขาว
ในนี้มีนางสาวอรวรรณเพียรอภิษฐรรมอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นชาวกรุงเทพมหานครแล้วก็มีพระภิกษุอีกหนึ่งรูป
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่ารถเนี่ยถูกชน
เสียหายพังยับทั้งคันนะคะสอบสวนพบว่านายกฤษดา
ซึ่งเป็นคนขับรถพ่วงสีเขียวนะคะคันก่อเหตุนี่แหละ
บอกว่าเขาขับมาจากผู้แคร์บรรทุกหินคลุกมาเต็มคันเลยค่ะ
จะไปชายภูมิพอถึงตรงนี้ รถยนต์พ่วงสีขาวจอดรอยูเทิร์น
เพื่อที่จะเลี้ยวขวารถดูดสิ่งปฏิกูลรอเลี้ยวซ้าย
เขาขับมาด้วยความเร็วสูงหยุดรถไม่ได้เบรกไม่ทันค่ะ
ก็เลยพุ่งชนท้ายรถพ่วงคันสีขาวอย่างจังพอโดนชนเนี่ย
ความแรงของรถก็ไปพุ่งชนท้ายรถดูดสิ่งปฏิกูลแล้วรถก็ถลายไปโดนรถยนต์
โตโยต้าอัลพาร์ดที่ขับสวนเลนมาสี่คันนะคะที่ได้รับความเสียหายนะคะ
ในรถดูดสิ่งปฏิกูลมีผู้เสียชีวิตคาที่สองศพนะคะ
ส่วนอีกสองรายบาดเจ็บเล็กน้อยก็บอกว่าไม่ไปโรงพยาบาลแล้วกันนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวนายกฤษดาไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ขับมาเร็วแล้วควบคุมรถไม่ได้นะคะเบรกไม่ทัน